คุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนสายหนึ่งที่โคราชนะฮะ ค่ะ
มีกล้องหน้ารถคันหนึ่งจับภาพเอาไว้ได้นะครับขณะเกิดเหตุนะครับ
เขาก็ขับมาตามทางนะฮะเป็นถนนเส้นที่กำลังมุ่งไปข้างหน้านะครับ
กล้องนี้ไม่ได้บันทึกเสียงนะฮะจุดข้างหน้าเนี่ยเป็นป้ายขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนี่ฮะ
แต่สิ่งที่พุ่งมาโอ้โห โอ้โหบรรทุกพ่วง แหกโค้งครับ ค่ะ
แล้วตรงนั้นมีรถเขาจอดติดไฟแดงอยู่ ดูฝุ่นนะฮะตลบเลยครับ ใช่
เพราะว่าบรรทุกพ่วงยี่สิบสองล้อคันนี้เนี่ยบรรทุกหินคลุกมาเต็มคันรถนะครับ
เสียหลักแหกโค้งมาฮะไปชนรถเบนส์นะฮะ
จอดติดไฟแดงครับรถนี่พังยับเลยฮะ ดูกว่าจะมองอะไรเห็นเห็นไหม
จริงรอสักพักเลยกว่าฝุ่นจะผูแล้วก็เห็นภาพสิ่งที่เกิดขึ้น
นี่ฮะคันนี้นี่ต้องหยุดเลยนะครับคันที่มีกล้องหน้ารถเนี่ยฮะ
แต่จับภาพขณะเกิดเหตุไว้ได้หมด เห็นป้ายตรงนี้ไหม
ข้างบนตัวหนังสืออาจจะสีจางหน่อยนะครับ
ขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพนี่นะครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี้นะครับเป็นบริเวณสามแยกไฟแดงถนนสามศูนย์
นครราชศรีมาปักทงชัยนะครับเป็นซุ้มประตูทางเข้าถนนของ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะครับที่อำเภอเมืองนะครับ
ขับเข้าไปอย่างนี้นะฮะเบนส์เนี่ยมากันสองคนนะครับ
บรรทุกก็มากันสองนะครับมีผู้บาดเจ็บสี่ฮะ
จากทั้งสองคันนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้น สิบหกนาฬิกาเมื่อวานนี้ ดูมุมนี้ก็น่ากลัวนะ
โชคดีที่รถเบ้นสองคนที่เขามากันเนี่ยไม่ถึงกับชีวิตนะฮะ
กู้ภัยมาช่วยนะครับนายทวีศักดิ์ธาตุจันทร์อายุยี่สิบแปด
นี่เป็นคนขับรถบรรทุกพ่วงนะครับบาดเจ็บหมดสติไปเลยนะครับ
ขาซ้ายหักภรรยาที่นั่งมาด้วยบาดเจ็บเล็กน้อย
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล คนขับรถเบนส์นายโชคพิทักษ์ศรีฮิรันรัตน์
อายุสี่สิบสี่นะครับเขาเป็นเจ้าของโชว์รูมรถยนต์อยู่ที่
อำเภอโชคชัยนครราชศรีมานี่หินคลุกร่วงมาเต็มไปหมด
มากับภรรยานะครับบาดเจ็บศีรษะแตกแล้วก็มีเศษกระจกบาดตามร่างกายเล็กน้อย
พอดีผมติดไฟแดงอยู่นะฮะพอดี เนี่ยก็พอเหลือไปเห็นเขาก็พุ่งเข้ามาเลย
หมายถึงเขามาจากสามพื้นที่ ใช่ครับไม่รู้มันน่าจะมาทางนู้นแหละ
น่าจะสามศูนย์สี่มั้ง ครับ เราขับมาตรงตรงเนี่ย
รอไฟแดงอยู่ แล้วทีนี้ ใช่ เรามาจากทางนี้ค่ะ ใช่ แล้วเขาก็เขาพุ่งมาเลยค่ะ เรามาจากฝั่งนู้น เรานี่เรามาจากนี่
ก็มีแค่ทับมันโดนหัวหน่อยหนึ่งฮะก็หัวแตกแค่นั้นนะครับ หัวแตกแค่นั้น แล้วก็มีเศษกระจกเต็มตัวเลย
เห็นจากสภาพรถแล้วต้องบอกว่าพี่โชคพิทักษ์กับภรรยานี่โชคดีมาก
จริงค่ะก็บาดเจ็บแค่เล็กน้อยนะแต่ดูสภาพรถแล้วน่าตกใจ
คือถ้าใครมาเห็นรถเนี่ยต้องบอกโอ้โห สาหัสหรือว่าเสียชีวิต
ใช่แต่เขาก็ยังคุยได้ให้สัมภาษณ์ได้
เรื่องดำเนินคดีแต่ตำรวจบอกว่าต้องดำเนินการกันต่อไปนะครับ
เพราะว่าภาพจากกล้องวงจรปิดของกล้องหน้ารถของรถคันนี้เนี่ยเห็นหลักฐานชัดเจนนะฮะ